แต่ว่า สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้คุณผู้ชมเกิดเหตุเพลิงไหม้ครับ
ครับรถดับเพลิงกว่า ยี่สิบ คันต้องระดมไปดับเพลิงครับความเสียหายก็หลายร้อย
ล้านบาททีเดียวครับไปดูภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันก่อนครับ
นี่ฮะควันดำพวยพุ่งขึ้นไปเนี่ยสูงขนาดนี้นะนักท่องเที่ยวเอ่ยชาวบ้านเอ่ยก็ตกอกตกใจกันละครับนะเหตุเพลิงไหม้บ้านสุขาวดีคฤหาสน์พันล้านคลิปนี้เนี่ยนะอาสากู้ภัยจังหวัดชลบุรีเขาถ่ายเอาไว้จากที่ด้านหลังบ้านนะครับทำให้เห็นควันไฟแล้วก็เปลวเพลิงที่พวยพุ่งขึ้นไปสูงมากเลยแล้วก็ดำทะมึนเชียวครับ
ทางด้านของนายอำนาจเจริญศรีนายอำเภอบางละมุงเองนะผู้บริหารเมืองพัทยาพร้อมกับหน่วยกู้ภัยแล้วก็หน่วยบรรเทาสาธารณภัยเมืองพัทยารวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงครับต้องมีการรีบระดมรถดับเพลิงแล้วก็รถกระเช้าเร่งเข้าไประงับเพลิงที่ไหม้อยู่ครับนะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวล่ะครับใครที่เคยผ่านไปผ่านมาก็เคยแวะเข้าไปชมนะฮะที่บ้านสุขาวดีเลขที่สองสองแปดหมู่สองตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชล
เพลิงเนี่ยลุกไหม้อาคารพุทธบารมีครับซึ่งก็มีการเปิดให้ชมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขนาดพื้นที่ด้านในทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามพัน ตารางเมตรด้านในมีพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศศรีลังกาครับนะฮะอัญเชิญมาประดิษฐานให้กับนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้บูชาไปเยี่ยมชมกันอีกทั้งก็มีพรมขนสัตว์มูลค่ากว่าห้าสิบล้านบาทนะมีพื้นที่รับรองแขกด้านบนด้านล่างก็เป็นล็อบบี้ก็ถูกเพลิงไหม้ทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับตัวอาคารนั้นก็เป็น
นะฮะก็ทำให้ยังคงทรงตัวอยู่ได้ ทางด้านของนางเชอรี่ชาวพม่าซึ่งเป็นพนักงานคนงานดูแลบ้านสุขาวดีก็บอกนะครับว่าช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยนะซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดบริการให้เข้าชมหลังจากปิดในช่วงของโควิด สิบเก้า ไปเนี่ยนะเธอก็เข้ามาเปิดระบบไฟทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถูตามปกติจนกระทั่งผ่านไปสองชั่วโมงนะฮะก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาปุ้มอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีเพลิงลุกไหม้เลยจากที่บริเวณเว
ตั้งอยู่ที่ฝั่งชายทะเลครับน้ำริมถนนสุขุมวิทย์จังหวัดชนบุรี
ก็อย่างที่ทราบกันดีฮะเป็นคฤหาสหรูเลย
ริมทะเลพัทยาของดรปัญญาโชติเทวันนะฮะ
เจ้าของสหฟาร์มผู้ส่งออกผลผลิตการเกษตรรายใหญ่ของประเทศไทย
อยู่บนเนื้อที่ทั้งหมดกว่าแปดสิบไร่แล้วก็มีชายหาดด้วย
ยาวสักประมาณสี่ร้อยเมตรได้นะฮะเจ้าหน้าที่เมืองพัทยา
แล้วก็ฝ่ายปกครองได้ประกาศให้เขตนี้ปิดกั้นไว้นะครับ
เป็นพื้นที่เกิดเหตุนะฮะไม่ให้คนที่เกี่ยวข้องเข้าไป
ส่วนมูลค่าความเสียหายตอนนี้คร่าวเนี่ย
น่าจะหลายร้อยล้านบาททีเดียวแต่ว่ายังไม่สามารถประเมินได้ครับ
เนื่องจากว่าทรัพย์สินข้างในเนี่ยมันเยอะเหลือเกินนะฮะ
เพราะว่าบ้านสุขาวดีเองก็มีข้าวของมากมาย
แต่ว่าเขาก็มีการทำประกันภัยไว้กับบริษัททิพยประกันภัย
มูลค่าของโครงการนี้ก็ สองพัน ล้านบาท
แต่ว่าต้องมีการให้สภาวิศวกรเข้ามาตรวจสอบโครงสร้างของอาคารอีกครั้งหนึ่ง

ถ้าใครเคยไปก็จะรู้สึกเสียดายเพราะว่าข้างในเนี่ยสวยมากจริง